ต่อเนื่องจากการชุมนุมเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากมีการสลายการชุมนุมที่แยกดินแดงเนี่ยนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวกับเรา
จะเห็นว่าผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งอายุหกสิบสี่บาดเจ็บ
แล้วต้องบอกว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะนำส่งโรงพยาบาลไป
ญาติออกมาให้ข้อมูลล่าสุดว่าตอนนี้คุณลุงอาการโคม่ายังไม่ได้สติเลยนะคะ
คนบอกเลยนะครับตกลงว่าโดนยิงที่หัวใช่ไหม ยืนยันโดนยิงที่หัว
ร่วมด้วยช่วยกันฐานอนุสวรีชัย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ได้รับแจ้งว่า
ผู้ชายคนนี้มีบาดแผลที่ศีรษะด้านขวาก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพเอาไว้แล้วก็ให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นชาวบ้าน
ที่เขาใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางกลับบ้านเป็นประจำ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราได้คุยนะคะ
คุยกับญาติของนายมานะหงทองอายุหกสิบสี่ที่บาดเจ็บอะค่ะ
ญาติที่เราคุยด้วยชื่อว่าเอกรินเป็นหลานนะอายุสี่สิบ
หลานก็เล่าให้ฟังว่านายมานะคนนี้เขาไม่มีครอบครัว
ปกติก็จะอยู่กับพี่น้องหลานก็ช่วยกันดูแล
นายมานะเป็นช่างไฟของโรงแรมแถวแถวนานาค่ะ
แต่ช่วงโควิดสิบเก้าว่างงานมาปีกว่าแล้ว
ทุกวันนายมานะหรือว่าลุงมานะคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะออกจากที่พักแฟลตยี่สิบสี่หน้ากระทรวงแรงงาน
ไปที่บ้านน้องสาวที่ซอยสุคันธาราม ยี่สิบเก้า เพื่อไปช่วยงาน
ตกเย็นก็ต้องกลับไปนอนที่แฟลต์ยี่สิบสี่
แบบนี้ค่ะเดินทางไปมาแบบนี้ทุกวัน
ทีนี้เมื่อคืนลุงมานะเนี่ยคงจะเดินทางกลับแฟลตยี่สิบสี่นี่แหละ
แต่ลุงอาจจะไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นจุดที่
ตำรวจควบคุมฝูงชนกำลังกระชับพื้นที่และปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุม
คุณลุงมานัทเดินไปตรงนั้นเพื่อที่จะเดินกลับบ้าน
ปรากฏว่าอาจจะถูกลุกหลงนะคะโดนลูกหลงแล้วก็อาการสาหัสนะคะ
คือญาติไม่รู้มารู้จากข่าวการรายงานข่าวม็อบนี่แหละ
เพราะว่าเห็นลักษณะกระเป๋าสะพายตอนที่ผู้สื่อข่าวรายงานแล้วเขาก็จำได้ว่า
กระเป๋าสะพายเหมือนของลุงเลยก็เลยประสานเจ้าหน้าที่แล้วก็ขออนุญาตเข้าเยี่ยมนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ฟื้นมีแผลที่ศีรษะเลือดออกเยื่อหุ้มสมองต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
อาการยังทรงญาติก็ตกใจนะคะที่มาโดนลูกหลงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสแบบนี้
แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าไปร่วมชุมนุมเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
เพราะว่าหนึ่งแกเป็นสโตรกเป็นอะไรอย่างนี้แกช้าอยู่แล้ว
แล้วแกก็ไม่ค่อยยุ่งเรื่องอันนี้อยู่แล้ว
เรื่องเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ ถึงแม้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นญาติเราหรือใคร
ตรงนั้นมันไม่มีเหตุที่จะจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงใส่เข้ามาในชุมชนที่มีผู้พักอาศัยอยู่แล้วครับ
แล้วปริมาณเขาเรียกอะไรจำนวนของ ผู้ร่วมชุมนุม
ช่วงนั้นมันจะใกล้เคอร์ฟิลล์มันจะเหลือแค่เด็กขี่มอไซค์

เขาก็ มันตำรวจมา
โอเคเขาก็ประกันไม่ให้ขึ้นไปบนบ้านเขาอะไรเขา

ซึ่งตำรวจก็สาดกระสุนยางใส่เข้ามา
ซึ่งชาวบ้านก็เก็บกระสุนยางเก็บอะไรกันไว้ได้
ซึ่งซึ่งอันนี้มันมันไม่ใช่ความจำเป็นของตำรวจอยู่แล้วครับ
ถ้าม็อบไปถึงบ้านบ้านนายก

เมื่อตรงนั้นก็เป็นเป็นเป็นกรมทหารอยู่แล้วใช่ไหม

ถึงเวลาม็อบแกนนำเขาก็ปล่อยกลับอยู่แล้ว

ก็มีบางพวกก็ไม่ใช่ปริมาณเยอะเท่าไหร่

ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอดินแดงแล้วนะคะ

ทำไมตำรวจควบคุมฝูงชนเห็นแล้วไม่ช่วย
ครับ ว่าคุณลุงแกเจ็บนอนอยู่ที่ริมทาง

ก็จะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ตำรวจที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็จะมีการอำนวยความสะดวก

ในการเดินทางออกไปแล้วก็ไปโรงพยาบาล